เป็นเรื่องที่พลเมืองดีเขาเห็นเขาก็ทนไม่ได้เหมือนกัน
เขาบอกว่าเห็นเป็นคุณยายคือคุณยายทวดนั่นแหละ

ล่ามโซ่หลานชายแปดขวบนะคุณ
แล้วมีการเอาไม้เอาปลายโซ่ฟาดหลานด้วย
ทีนี้พอพลเมืองดีเขาเห็นแบบนี้เขาก็ต้องไปห้าม
ดูคลิปนี้หน่อยไหมคะจังหวะที่ไปพยายามห้ามอะค่ะ
กล้าเว้ากับกู กล้าเว้าอันนี้ ปากกูบ่มีสิทธิ์มึงเงียบเดี๋ยวนี้ ขันยาจิตเวชกูขึ้นนี่ล่ะบ่ขึ้นแนวอื่น อืม อยู่นี่ก่อนจะฟัง บ่ได้ไปพามันกินข้าวก็กินยาเบาหวาน บอกมันเนี่ยนะ แล้วส่วนมัน บ่ต้องให้มันไป เอาไปไปได้
โอ้โหนี่เกิดอะไรขึ้นอธิบายคลิปกันก่อนนะฮะ
เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะคือคลิปนี้เขาบอกว่า

คือเป็นยายทวดแล้วล่ามโซ่เหรน

ใช่แล้วเหมือนเด็กเนี่ยหลุดแล้วก็หนีออกมานะฮะ
แต่ว่าชาวบ้านบอกอย่าเอาไป

เพราะดูท่าทีเด็กก็ไม่อยากไปกับยายทวด
ใช่ค่ะแล้วทีนี้เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็ต้องประสานกับนายอำเภอในอำเภอพระยืน

งานเยอะเหมือนกันนะ ช่วยเหลือเด็ก ใช่เพราะว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือเยอะเลย
ทีนี้เขาก็เลยไปที่บ้านพักอยู่ที่หมู่หนึ่ง
ที่บ้านต้นอำเภอพระยืนเนี่ยนะคะ
ตอนไปถึงนะคุณผู้ชมก็จะไปบ้านของทวดคนนี้นี่แหละค่ะ
เพราะว่าตอนเข้าไปมันเป็นบ้านชั้นเดียวอะค่ะ
แล้วกลางบ้านนี่มีเสาอยู่เห็นไหม
มีเสาอยู่แล้วมีโซ่คล้องอยู่กับแม่กุญแจ
อันนี้ตอนที่นักข่าวไปนะคุณทวดเนี่ยเอาโซ่ล่ามนักข่าวให้ดูเลย

นี่ฉันทำแบบนี้ฉันทำแบบนี้
คุณทวดคนนี้เนี่ยอายุหกสิบเก้าปีแล้ว
ชื่อว่าคุณทวดทองเราเรียกแบบนี้ละกัน
แล้วทวดก็บอกว่าอยู่กับเหรนแปดขวบ
ซึ่งเอาจริงนะตอนที่เราเห็นสภาพเด็ก
เด็กก็เป็นเด็กดูแบบซึมอะค่ะ
นักข่าวก็เลยคุยกับคนที่เข้าไปช่วยเหลือเด็กชื่อว่าคุณอดำ
เล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อตอนที่ผมมาที่อู่เนี่ยนะ
ผมเห็นเนี่ยผู้หญิงคนนี้ ยายทวดคนนี้กำลังด่าเด็กชายอยู่
แล้วสังเกตเห็นที่ข้อมือทำไมมีโซ่ล่ามด้วย
หลุดมาทั้งโซ่นะเด็กหนีมาทั้งโซ่นะ
นี่คนพลเมืองดีคนนี้แล้วเขาก็ทำมือให้ดูว่าเนี่ย
โซ่มันล่ามที่ข้อมือเด็กแล้วก็เห็นว่าทวดเนี่ยเอาไม้เอาปลายโซ่เนี่ย
ตีเด็กเด็กคงกลัวมากอะค่ะกลัวฉี่ราดเลยคุณผู้ชม
ทีนี้พลเมืองดีคุณอดำนะเขาก็ไปห้ามไปช่วย
แต่กลายเป็นว่าคุณทวดเนี่ยขู่แล้วก็บอกว่าจะแจ้งความด้วย
อะเรื่องนี้ก็เลยต้องร้องทางเพจเป็นหนึ่งนั่นเองนะคะ
ทีนี้พอเราฟังฝั่งพลเมืองดีที่ไปช่วยเหลือแล้วใช่ไหม
เราก็ต้องมาถามมาคุยกับยายทวดคนนี้ด้วย
ทวดบอกแบบนี้ฉันน่ะเป็นยายเด็กคนนี้มันเป็นเหรน

เพราะว่าหลานสาวหลานสาวก็คือแม่ของเด็กชายคนนี้
กับหลานเขยติดยาแล้วก็ทิ้งลูกไปเลย
กลายเป็นว่าคุณยายต้องดูแลเหรนอยู่คนเดียวนะคะ
แล้วที่ผ่านมายายหาตังค์จากไหน
ฉันก็ไปเก็บของเก่าได้ตังค์มาก็เอามาเลี้ยงเหรนนี่แหละ
เหรนก็ช่วยเก็บของเก่าด้วยแต่เหรนเนี่ยสน
ใช่ ชอบหนีไปเล่นเกมแล้วก็ไม่ยอมทำการบ้านด้วย ดื้อ
ฉันก็เลยต้องล่ามโซ่ไว้แบบนี้ให้อยู่ในบ้านจะได้ตั้งใจเรียน
แล้วบางทีนะทวดก็ล่ามโซ่แล้วก็จูงเหรนออกไปเก็บของเก่าแบบนี้ค่ะ
ทีนี้มันก็มีคำถามไงว่าเอ๊ะทวดแล้วข่าวที่เขาบอกว่าทวดเนี่ยบังคับให้เหลนเนี่ยนะ
เก็บของเก่าขายเอาตังค์มาเดี๋ยวทวดจะได้ไปซื้อยาเสพยา
มันเรื่องจริงไหมซื้อยาบ้าว่าติดยาบ้าหรือเปล่า
หรือว่าโทษแบบป่วยทางจิตหรือเปล่าเนี่ยนะ
แล้วที่เขาบอกว่า ยายบังคับหลานไปเก็บขวดขายเพื่อเอาเงินมาซื้อยาบ้าคือยังไง
สาธุหนูไหว้หลวงปู่วัดเก่านะแบบว่ายายไม่อยากจะให้มันไปเล่นกับเพื่อน

ให้เยี่ยวใส่อะไรก็ได้ตรวจก็ได้
ทางเจ้าหน้าที่รัฐเข้ามาช่วยเหลือหลานเราแล้วเนาะ ยายก็สบายใจ ไม่ ยายไม่ให้ไป เอา ยายจะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะ
เขาเข้าไปช่วยเหลือเด็กแล้วเพราะว่าเด็กไม่อยากอยู่กับยายทวด
ใช่ค่ะแต่ยายทวดก็จะไม่ยอมให้
ไม่ยอมเลยในจังหวะนี้นะที่ไปเอาตัวเด็กมายายทั่วยังเถียงกับชาวบ้านอยู่เลย
ใช่แล้วก็อย่างที่บอกไงพอถามว่าแบบว่าอ้าวทวดทวดบังคับเหรนให้ไปเก็บขวด
เอาตังค์มาซื้อยาบ้าหรือเปล่าก็ทวดก็บอกนะ
บอกว่าเนี่ยตรวจฉี่เลยตอนนี้ก็ได้ฉันไม่ได้เสพ
แล้วฉันทำแบบนี้ฉันไม่ได้ป่วยจิตเวทด้วย
ต้องการสั่งสอนเหรนให้มีระเบียบเฉย
ทีนี้ค่ะทั้งในอำเภอแล้วก็พมจังหวัดเนี่ยนะคะ
ก็ต้องเอาตัวเด็กชายวัยแปดขวบคนนี้ไปตรวจร่างกายก่อน

และอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกค่ะมันมีร่องรอยการโดนตี
ทั้งไม้ทั้งปลายโซ่นี่น้องนั่งอยู่ในรถน่ะนะคะ
ใช่แล้วก็เขาบอกว่าคุยกับเด็กตอบอะไรไม่

นี่แหละเดี๋ยวต้องส่งตัวเด็กไปพักฟื้นที่บ้านเด็กขอนแก่นด้วย
ส่วนตัวคุณยายทวดเองเนี่ยนะคะ

แล้วก็ตรวจหาสารเสพติดตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ต่อไปด้วยนะคะ